โตเกียวเนยกรอบไหมคะโตเกียวเนยกรอบไหมคะ
มีรสเนยนมรสนูเทลล่าอร่อยนะคะ
เกือบเหมือนแล้วนะอีกนิดนึงอีกนิดนึง

ประธานโทษไม่ได้จะแซวคุณโอลีฟโตเกียวเนยกรอบ
จำกันได้ไหมแม่ค้าทรงโตสุดเซ็กซี่คนนี้
เขาขายโตเกียวเนยกรอบขนมเขาอร่อยแหละ
แต่มาคราวนี้คุณผู้ชมค่ะไม่ได้พูดเรื่องเทคนิคการขายของเขา
โดนเขาให้แล้วเขาบอกว่าโดนมนุษย์ป้าเชิดเงินทอนไป
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่แถวเซ็นทรัลพระราม๒
เดี๋ยวก่อนไปเล่าเหตุการณ์เสื้อผ้าเธอซื้อที่ไหนเนี่ย
ชุดเขาเก๋พี่บุ๊คแฟชั่นอันนี้ไม่อนาจารย์นะ
ชุดเรียบร้อยเลยแขนยาวคอปิดถึงคอหอยแล้วนะ
แต่มีลายเป็นมือลายเป็นมือลายเป็นมือเนี่ย
เรื่องราวมันเกิดที่เซ็นทรัลพระรามสองกรุงเทพเองค่ะ
นางสาวอรัญญาอภัยโสหรือว่าน้องโอลีฟแม่ค้าคนสวย
แม่ค้าขนมโตเกียวเนยกรอบชื่อดังจากเชียงใหม่เนี่ยนะ
น้องมาเปิดบูธขายขนมโตเกียวในงานค่ะในงานผู้หญิงทำมาหากิน
แล้วก็ช่วงนึงเนี่ยมันมีชุลมุนหน่อยลูกค้ามาอุดหนุนเธอเยอะใช่ไหม
เธอก็พลาดท่าให้กับป้าคนหนึ่งเล่าให้ฟัง
ป้าเนี่ยนะมาซื้อขนมเธอสองร้อยบาท
แล้วป้าก็บอกว่าให้แบงค์พันธุ์ไปโอลีฟ
โอลีฟบอกว่าเอาซื้อ๒๐๐ให้แบงค์พันก็ต้องทอนแปดร้อย
แต่คิดไปคิดมาเอ้าป้าไม่ได้ให้แบงค์พันธุนี่นะ
สุดท้ายป้าหายวับไปกับตาค่ะ
เข้าใจนะที่เธอจะโมโหแล้วก็เสียใจโตเกียวในกรอบเธอ

ขายไม่แพงนะเพราะฉะนั้นแปดร้อยตังทอนเนี่ยเยอะนะคุณผู้ชม

น้องอิลิฟบอกว่าช่วงเกิดเหตุน้องอยู่คนเดียว
ก็เสียใจหนักมากเลยก็โทษตัวเองด้วยแหละว่าเบลอเอง
เจ็บใจตัวเองเหลือเกินระมัดระวังเรื่องการค้าขายมาตลอด
แต่มาโดนจนได้ค่ะก็เลยอยากฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้าด้วยกัน
ให้ระวังทุกคนที่เป็นแบบคิดไม่ดีประเภทนี้
มนุษย์ป้าอะไรแบบนี้นะแต่ละคนเข้ามาเนี่ยใครเป็นใครก็ไม่รู้

พวกนี้จะมามุงมาหาร้านที่มีคนเยอะค่ะ
อาศัยช่วงชุลมุนก่อเหตุพ่อค้าแม่ขายดูกันดีนะ

หรือไม่เนี่ยก็อาจจะโดนแบงค์ปลอมอีกก็มีเหมือนกัน

หวังว่าจะได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิดในห้างนี่แหละ
ปรากฏว่าภาพที่ได้เป็นภาพระยะไกลมองไม่ชัด
ส่วนกล้องตัวที่ใกล้ที่เกิดเหตุก็บังเอิญเสีย

แต่ว่าโอลีฟเองบอกว่าเดี๋ยวจะเดินหน้าเข้าแจ้งความเอาผิด
มนุษย์ป้าคนนี้ให้ได้เพราะว่ากลัวว่าจะไปก่อเหตุ
กับพ่อค้าแม่ขายร้านอื่นอีกนั่นเองนะคะ
ของซื้อของขายนะกว่าจะขายได้นะ ใช่
สรุปยังไงคะคุณบุ๊คโตเกียวเนยกรอบไหมคะ
ตอนนี้ไม่โตเกียวเนยกรอบแล้วต้องออกมาร้องเลย

เอาเงินมาคืนค่ะแปดร้อยนะคะ